ถ้าพูดถึงเรื่องของเงินรับบริจาคนะฮะก็ต้องพูดถึงสองประเด็น
เรื่องก็คือหนึ่งเรื่องของคุณช้อนไปรับบริจาคไปช่วยไฟป่า
กับเรื่องของช่องส่องผีเขาอันนั้นเขาก็ชี้แจงเรียบร้อยนะฮะ
แต่มาดูเรื่องของคุณช้อนหน่อยฮะเมื่อวานก็โผล่แล้วนะ
โผล่แล้วแล้วก็หลายคนก็รอคอยเพราะว่าเงียบไปเนี่ย
ในเพจไม่มีความเคลื่อนไหวเกือบสองอาทิตย์ค่ะเมื่อวานก็มาอัพคลิป
รายละเอียดการรับเงินโอนเงินมันเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลักก็มีการขอโทษที่บอกว่ามีการแจ้งยอดบริจาคไม่ครบ
แต่เอาจริงนะคุณคือพอหลังจากที่ดูเนี่ยนะคนก็เข้าไปดูเร็ว
คนก็เข้าไปแชร์เร็วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคำถามมาอีกเพียบเลยเหมือนกัน
คนก็ไปจับพิรุษช้อนอีกเพียบเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เอาเรื่องของสิ่งที่คุณชรบอกก่อน
คือคุณช้อนเขาก็บอกแหละว่าเขาเข้าใจผิดหลายเรื่อง
อย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องที่ ไปเปลี่ยน บัญชี รับ บริจาค ในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ได้ลง
ตอนแรกมันเป็นการบริจาคผ่านทางมูลนิธิลมหายใจ
เป็นกองทุนลมหายใจที่จังหวัดเชียงใหม่

แต่พอหลังจากนั้นมาใช้เป็นบัญชีของตัวคุณชรเอง
เพราะว่าช่วงระหว่างนั้นคุณโตโน่โทรมา
แล้วจะขอบริจาคด้วยหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เออขอบัญชีคุณจรละกันจะได้แบบมั่นใจกว่า
คุณช้อนก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้คล่องตัวขึ้น
ก็เลยเปลี่ยนจากบัญชีกองทุนลมหายใจมาเป็นบัญชีของตัวเอง

เรื่องที่สองก็คือเคยชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้ว
ว่ายอดเงินบริจาคเนี่ยทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสาม
ซึ่งอันนี้มันเป็นการรีบรวบรวมยอดเงินจากใบเสร็จที่มีอยู่
เลยทำให้แจ้งยอดไม่ครบถ้วน
แต่พอไปตรวจสอบอย่างละเอียดปรากฏว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ย
แล้วก็บอกด้วยนะไม่เคยเอาเงินในส่วนนี้ไปใช้ในเรื่องส่วนตัว

ประมาณสักสามสี่แสนนะ ห้าแสน ห้าแสน

เรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินผิดประเภท
คือคุณช้อนบอกว่าตอนที่ไปศึกษาเรื่องไฟป่าเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีโควิดมาพอดี
ถ้า เกิดคุณผู้ชม ตามข่าว ตอนแรกมันมีเรื่อง ไฟป่าที่ เชียงใหม่ มาก่อน ทันที ที่ผม เห็นเพื่อนประกาศทาง เฟซบุ๊ก ผมได้เห็น
แล้วหลังจากนั้นมันมีกระแสโควิดมา
แล้วก็ เลยมีโรงพยาบาลที่ ขาดแคลน หน้ากาก อนามัยผมจึงรู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการกระจา

ทีนี้คุณช้อนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็ เลย รีบหาให้ ได้ โพสต์เป็น บัญชี ทอง
โดยไม่ได้ สื่อสารกับ คนที่เขา บริจาค เงินมา ใจจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นช
คือเอาเงินจากที่เขาบริจาคไฟป่ามาไปช่วยเรื่องโควิด

ทีนี้คุณชรเขาก็บอกว่าจะขอแสดงความรับผิดชอบ
โดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเรื่องไฟป่าต่อไป
สรุปนะฮะก็คือ หนึ่ง ล้าน สามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบ
สตางค์ใช่ไหมตามที่คุณช้อนเขาบอก
มีทั้งในช่วงรับบริจาคคือ สามสิบ มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน
โอนเข้า ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าครั้ง
แล้วก็มีทั้งที่โอนเข้ามาหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนอีก
ไม่กี่ครั้งเป็นเงินไม่กี่พันนะฮะแต่รวมแล้ว หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าบาท

บอกว่าผมไม่ถี่ถ้วนเรื่องเงินเอง
ผมขอน้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และสื่อต่างที่ปรารถนาดีนะครับ
ไม่มีวันไหนที่ผมจะไม่คิดจะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมขอโทษที่ทำให้ครอบครัวเพื่อนและแฟนต้องเป็นห่วงผม

ผมขอโทษในการสื่อสารทุกอย่างที่ไม่ถูกต้อง

คำติชมในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผม
และผมจะจดจำเป็นบทเรียน
จะไม่ทำผิดซ้ำเดิมและจะไม่ทิ้งความตั้งใจ
แต่ทีนี้คำถามที่บอกว่าคนเขาถาม
เขาบอกว่าการที่คุณชรบอกว่า
จะรวบรวมเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์

ตอนนี้เงินที่จะไปช่วยไฟป่าเนี่ยมันยังไม่ถูกส่งมอบเหรอ เออ

ทั้งที่เหตุการณ์ไฟป่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่

ใช่ตั้งแต่ช่วงมีนาเมษาแล้วที่จะบริจาคกันฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณชรบอกว่าจะเอาไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์
และอันไหนที่เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์บ้าง
เช่นคุณไปจัดทำคลิปอะไรนะสองแสนกว่าบาท
มันผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าคุณโปรโมทตัวเองหรือเปล่า
หรือว่าคุณถือว่าเป็นการช่วยดับไฟป่าหรือเปล่า
คุณเอาไปซื้อข้าวให้แก่พี่น้องชาวเชียงใหม่
เข้ากล่องอะไรเนี่ยคุณเอาไปแจกมันผิดวัตถุประสงค์เปล่า?

คุณเอาหน้ากากอนามัยไปแจกมันผิดวัตถุประสงค์เปล่า

แต่อันนี้ที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นเรื่องของการโอนเงินบัญชีบริจาค
ไปยังบัญชีตัวเองมันมีเรื่องนี้ด้วย
คือมันมีการโอนเงินเพื่อจ่ายค่าบัตรเครดิตห้าครั้ง ใช่ฮะ
ช่วงวันที่สองถึงสี่เมษายนคือ
รวมแล้วยอดบัตรเครดิตน่าจะประมาณ สองแสนหกหมื่น กว่าบาท
แล้วคือโอนไปทีละห้าหมื่นห้าหมื่นเขาก็เลยอยากให้ชี้แจงไงว่ามันคืออะไร
มันไม่เคลียร์ว่าเส้นทางการเงินของคุณ
คุณเอาเงินตรงนี้ไปใช้อะไรเข้าบัญชีแล้วไปอยู่ไหน
แทนที่จะไปตรงถึงหน่วยงาน
และคำว่าหน่วยงานที่คุณสืบสกุลพูดนี่ก็ต้องชัดเจนด้วยนะ
เพราะว่าคุณช้อนบอกในคลิปว่าหน่วยงานในเชียงใหม่
คุณช้อนระบุมาเลยได้ไหมว่าเป็นหน่วยงานไหน

รวมถึงเรื่องที่บอกว่าไปปรึกษากับตำรวจนายหนึ่ง

เอาบอกมาเลยว่าตำรวจคนนั้นน่ะคือใคร

ถ้าเกิดว่าสังคมไม่ตั้งคำถามไม่ออกมากดดันให้ชี้แจงเนี่ย
คุณช้อนจะเอาเงินจำนวนนี้ไปบริจาคหรือเปล่า

แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนก็เอาไปเปรียบเทียบกัน
คลิปของคุณช้อนความยาวประมาณสิบนาทีสิบห้าวิ

คือถ้าคุณดูเมื่อกี้เห็นไหมเห็นรอยต่อไหมกระตุกตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ย
แต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการชี้แจงอะไร

เออคือตั้งโต๊ะแถลงข่าวไหมล่ะ
ให้สัมภาษณ์แบบที่นักข่าวสามารถถามได้เลย
ให้คุณช้อนเอาเอกสารมายื่นให้ดูเลย

เอาเงินบริจาคไปตัดต่อไปทำคลิปที่หายไป
เพราะมันไปตัดต่ออยู่ก็เลยใช้เวลานาน

หลังจากที่เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหว
ซึ่งทนายรณรงค์แก้วเพชร

ถูกต้องก็เราก็ถามทนายรณรงค์แหละ
ทนายรณรงค์เนี่ยคุณช้อนเขาออกมาอัดคลิปแล้วนะ
เขาชี้แจงแล้วนะทนายว่ายังไง

ช้อนออกมายอมรับความผิดที่เกิดขึ้น

มันก็เป็นไปตามที่เขาบอกนั่นแหละ
ตอนนี้บอกได้เพียงว่าความผิดทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้ว

แล้วก็การเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
หลังจากนี้จะต้องเป็นหน้าที่ของคุณชรนะ
ที่จะต้องไปแก้ข้อกล่าวหาต่อไป
แล้วก็ต้องไปต่อสู้คดีช่อกงกันในชั้นศาล ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการจะฟ้องร้องอีกนะฮะ
ถ้าเราดูสัปดาห์นี้จะมีไทม์ไลน์ที่สำคัญ
คือในวันที่แปดกรกฎาคมนี้
ที่ประหลัดอำเภอแม่ริมประหลัดบุญยฤทธิ์นิบวนิษฐ์
บอกว่าจะทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังธนาคารกสิกรไทย
เพื่อขอตรวจสอบว่าบัญชีที่มีการเปิดรับบริจาค

ในช่วงระหว่างมีการโอนเงินซึ่งอ้างว่าเป็นการเรียราย
มียอดเงินทั้งสิ้นที่เคยโอนมามีเท่าไรนะฮะ
แต่ว่าทางหน่วยงานของจังหวัดนะฮะ

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับการบริจาคจากคุณช้อน
ทีนี้ก็ต้องดูนะเขาบอกว่าเปิดโอกาสนะ
ช้อนมาพูดคุยกับพวกผมประหลัดอำเภอแม่ริมบอก

หรือไม่เราอาจจะเชิญคุณโตโน่มาให้ข้อมูลด้วย

ถ้าเกิดติดต่อมาเขาก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ทางเจ้าของคดี
คือพันธุ์ตำรวจโทแสวงสนูหมื่นสารวัตรสอบสวนสพปากเกร็ด
ก็บอกว่าหลังจากที่ส่งหนังสือ
ไปยังธนาคารกสิกรไทยไปถึงสำนักงานใหญ่เลยนะ

ที่คุณชรเขาเปิดรับเงินบริจาคช่วยดับไฟป่า

ถูกต้องก็ธนาคารเขาก็บอกค่ะเหมือนกันเลย
คือบอกว่าให้ไปรับเอกสารข้อมูลการเดินบัญชีของนายชรเนี่ย
วันที่แปดวันที่แปดก็คือวันวันนี้นี่

ใช่ค่ะดังนั้นเดี๋ยวจะทราบยอดบริจาคที่แท้จริงนะคะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นล้านสามกว่าบาท
อย่างที่คุณช้อนชี้แจงเมื่อวานหรือเปล่า
อีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวบ่ายสองโมง
หลังจบข่าวเที่ยงได้ครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะ

ในการออกหมายเรียกตัวคุณชร
มารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องนี้ต่อไปด้วย

หรืออยู่บ้านเพื่อนแถวน้ำบะมินอะไรอย่างนี้นะ
ทางเพจเขาไปตามหาคุณช้อนกันอยู่นะฮะ